คุณลุงรายเดอร์คนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเขาโดนรถยนต์เฉี่ยวชนตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้ว
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ฮะปรากฏว่าคุณลุงแกขาหักเลยนะ คู่กรณีเนี่ย ค่ะ โอ้
ขับไปเลยฮะไม่ได้หยุดให้การช่วยเหลือเลยคุณลุงคนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ไม่คืบเลยต้องมาร้องกับสื่อครับ
เป็นจังหวะที่คุณลุงเขาโดนชนไปแล้วนะฮะ ล้มไปกองอยู่เลนซ้ายเลยเนี่ยครับโอ้โห
เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยแชร์เรื่องราวของคุณลุงคนนี้บอกว่าติดแฮชแท็กสอนอมักกะสัน
แอดคะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะสามีของพี่อายุห้าสิบเก้าปีแล้วประกอบอาชีพเป็น
รถดับกลางทางครับ ตัวคุณลุงเขาเข็นรถไปชิดขอบทางด้านซ้ายพยายามสตาร์ทอยู่ตอนนั้น
ระหว่างนั้นรถเก๋งสีขาวขับแซงแท็กซี่ออกมาทางเลนซ้ายครับ
คุณลุงก็เลยโดนเฉียวไปจนขาหักเหตุเกิดตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีสามสิบกันยายน
พอเฉียวไปแล้วรถเก๋งขาวขับไปเลยครับไม่ลงมาให้การช่วยเหลือเลย
หลังเกิดเหตุ คนที่เป็นน้องสาวของคุณลุงเนี่ยเดินทางไปแจ้งความที่สนมักกะสันทันทีครับ
ทางตำรวจที่เข้าเวรเนี่ยบอกว่าให้มาวันรุ่งขึ้นก็แล้วกันให้เหตุผลว่าร้อยเวรเนี่ยออกเวรไปแล้ว
จากนั้นในวันเสาร์ครับคือเหตุเกิดวันศุกร์พอวันเสาร์ปุ๊บ
น้องสาวเดินทางไปใหม่ไปที่สอนอมักกะสันใหม่ไปเจอร้อยเวรที่เข้าเวร
ร้อยเวรบอกให้รอฝ่ายสืบสวนพาไปดูกล้อง
คุณผู้ชมน้องสาวเนี่ยนั่งรอตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันสิบโมงเช้า
ไม่มีใครมาครับ เขาก็ร้อนใจน้องสาวเลยติดต่อไปที่เพจของกทม. อ้าว
จนสุดท้ายประสานเองนะ ได้กล้องมาเอง ร้อยเวรบอกกับน้องสาวว่า ค่ะ
ได้กล้องมาแล้วยังไงได้กล้องมาแต่มองไม่เห็นเลขทะเบียนก็ทำอะไรให้ไม่ได้อยู่ดี เอ้า
ได้ยินแบบนี้ครับ คุณลุงที่เป็นรายเดอร์เขาบอกทุกข์ใจมากเลย
ครอบครัวก็ยากจนมาเจอตำรวจพูดแบบนี้ ก็เลยท้อไปหมดเลย
ค่ะ เขาก็เลยขอให้เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ช่วยเหลือครอบครัวของเขาด้วยครับ อย่างที่ผู้เสียหายเล่านะคุณผู้ชม
ก่อนที่คุณลุงเนี่ยโดนนำตัวส่งโรงพยาบาลไป โอ้โหคอมเมนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ
ทัวร์ลงตำรวจ ทัวร์ลง ค่ะ
รถเก่งที่ไปเฉียวคุณลุงรายเดอร์ แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมฮะ เออ
ถ้าคนที่ขับรถเก๋งเห็นข่าวนี้แล้วน่าจะเห็นแล้วนะผ่านมาหลายวันแล้ว
ถ้าเห็นข่าวนี้หรือดูข่าวเที่ยงไทยรัฐตอนนี้อยู่
และอยากจะชี้แจงหรือว่าอยากจะไปให้การช่วยเหลือรีบไปโดยเร็วเลยนะครับ
เพราะว่าคุณลุงเขาก็เดือดร้อนรวมไปถึง ตำรวจ ตำรวจสพสนมักกะสันเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของท้องที่มาบอกกันหน่อยให้ข่าวหน่อยก็ได้ว่า
เพราะเหตุใดทำไมถึงไม่ไปช่วยตามเรื่องนี้ให้กับคุณลุงรายเดอร์กับน้องสาวเขานะ
อันนี้ย้ำพิกัดอีกนิดนึงนะคะ ถนนเพชรบุรีใกล้แยกอโศกครับ
ตรงข้ามกับโรงแรมอาวานี่นะคะ อาวานี่ เอเทรียมค่ะตรงนั้น อ๋ออาวา นี่นะฮะ
อันนี้บอกพิกัดเอาไว้แต่ว่าอันนี้คือด้วยประสบการณ์นะคะคุณดอมคือคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติเกิดกล้องจากของกรุงเทพมหานคร จะเป็นเสาแยกมา ถูกไหม เออ ครับ
แล้วก็จะเป็นกล้องอยู่แต่ภาพจับทะเบียนไม่ได้แต่เห็นแค่พฤติการเฉย
ทีนี้ถ้าเกิดอยากได้ทะเบียนชัดประสบการณ์ตรงค่ะกล้องของตำรวจเนี่ยจะจับภาพได้ชัดกว่า
แต่กล้องตำรวจจะมีระยะเวลาแค่เจ็ดวันหลัง แล้วเขาก็จะลบทิ้ง
ใช่คือมันจะทับทับไปเรื่อยภาพคมชัดกว่าก็เลยจะเก็บได้แค่เจ็ดวัน
ดังนั้นวิธีการสังเกตนะถ้าเกิดเป็นกล้องของตำรวจจะติดอยู่ที่เสาไฟ
คุณผู้ชมดูเลยถ้าเกิดว่าไปเห็นปุ๊บแล้วดูกล้องที่เสาไฟมีกล้องอยู่สองตัว
อันนั้นน่ะคือกล้องของตำรวจ แจ้งสอนอในท้องที่ให้เขาเอาภาพได้เลย ครับ
เพราะว่านี่เกิดเหตุสามสิบกันยา วันนี้วันนี้ยังทันอยู่ นะคะ ใช่ศุกร์ที่ แล้วนะ อืม
ติดต่อขอกล้องจากตำรวจได้จะเห็นทะเบียนด้วย
ถ้าเกิดกล้องของกรุงเทพมหานครมันเห็นพฤติการเฉยจะเก็บอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วัน